คุณผู้ชมครับอนุสาวรีประชาธิปไตย
ขออภัยอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ถือว่าเป็นศูนย์กลางการคมนาคมด้วยนะครับ
และก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นในการที่จะรำลึกถึงทหารผ่านศึก
แต่ปรากฏว่าใต้ฐานของอนุสวรี
มีน้องแมวจรจัดมันอาศัยอยู่หลายต่อหลายปีแล้วนะคุณ

จนมีคนเรียกร้องให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบช่วยเหลือดูแลหน่อย
ตอนแรกที่เขาบอกว่ามีข่าวออกมาว่ามีแมวจรจัดอยู่ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
เราก็นึกว่าอยู่ตามแบบป้ายรถเมย์

โดยรอบตามร้านค้าต่างตามอาคารบ้านเรือนประชาชน
แต่ปรากฏไม่ใช่คุณเขาอยู่ในนี้
อยู่ใต้ฐานของอนุสวรีชัยสมรภูมิเลย
โดยเจ้าของเฟซบุ๊กสุจินตาสุจินดากงเพชร
เขามีการเปิดเผยข้อมูลตรงนี้ออกมาบอกว่า
เคยช่วยเหลือน้องแมวเหล่านี้แล้วแล้วก็

เพราะว่าแต่ก่อนมีอยู่ สามสิบสี่สิบ ตัว
และมีคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าแถวนั้น
ช่วยค่าอาหารตลอดห้าปี
แล้วก็ที่สำคัญนะบางตัวไม่ได้ตรวจสุขภาพเลย
เมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหมือนกับมีโพรงมันมีช่องเข้าไปข้างใน
ทีนี้เมื่อวานสำนักสัตวแพทย์สาธารณสุขดินแดง
สำนักงานเขตราชเทวีก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่รวมแปดคน
เข้าดำเนินการสำรวจจำนวนแมวจรจัดตามที่มีผู้ร้องเรียน
โดยเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ใช้สวิงใช้กรงแมวใช้ไฟฉายเชือกฟาง
เป็นอุปกรณ์ในการจับแมวใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงนะคุณ
จนสามารถจับแมวทั้งด้านนอกอนุสวรี และก็ภายในใต้ฐานอนุสวรีได้รวม สิบ ตัว
ส่วนแมวจรจัดที่คาดว่ายังเหลืออยู่
จะให้เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสวนรอบอนุสวรีชัยสมรภูมิช่วยกันจับอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องนำส่งให้เจ้าหน้าที่สัตวแพทย์ต่อไปนะครับ
เบื้องต้นผู้มนวยการสำนักสัตวแพทย์สาธารณสุขดินแดง
บอกว่าแมวกลุ่มนี้จะถูกนำไปพักเลี้ยงไว้
ที่กลุ่มควบคุมโรคพิสุนักบ้าสำนักงานสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร
เพื่อทำการตรวจสุขภาพแล้วก็ทำหมันต่อไป
ทีนี้ก็ต้องไปดูนะใต้ฐานยังมีลูกเด็กเล็กแดงของเจ้าแมวเหมียวอยู่หรือเปล่า
เพราะเห็นเมื่อกี้ที่จับมาได้ตัวเล็กทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะต้องขยายพันธุ์ไปอีกเยอะเท่าไหร่นะคะต้องตรวจสอบกันอีกเลยค่ะ
ด้านของนางพิสมัยเรืองศิลป์ผู้ช่วยผู้มนวยการเขตราชเทวีเนี่ยนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าหลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะประชุมหาบรือร่วมกันเพื่อหาแนวทางการจัดระเบียบพื้นที่
รอบอนุสวรีชัยสมรภูมิป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแมวจรจัด
อาศัยอยู่ในลักษณะนี้อีกนะครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการรับเลี้ยงแมวเหล่านี้
สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
เพราะว่าแต่ละตัวเขาก็หน้าตาน่ารักเหมือนกันนะ

ก็สอบถามไปได้ที่สำนักสัตวแพทย์สาธารณสุขดินแดง

ขึ้นที่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะครับ
แล้วก็เราก็กลัวมันเป็นอันตรายนะ
เดี๋ยววิ่งลงถนนเดี๋ยวรถชน
นี่ดูสิจมูกตาเตอเป็นรอยเป็นแผลขวนถลอกแบบนี้ค่ะ

มันก็ควรที่จะได้รับการเลี้ยงดูดูแล
ที่สำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยด้วยเหมือนกัน